ไม่ต้องซ้อมเพราะเขาบอกว่าได้โชคกันยกหมู่บ้านไปเลย

คุณจำต้นเศรษฐีพันล้านที่ลักษณะคล้ายพญานาคได้ไหม

จำได้ใช่ไหม ที่เราคุยกันว่ามันต้นอะไรอะ จำได้ อ๋อไอ

และเขาเรียกว่านี่คือต้นเศรษฐีพันล้าน
แต่ว่ารักษณะมันแปลกคือมันเลื้อยงอกออกมาด้านข้าง

ที่เขาเล่าว่าแล้วก็มีคนมาทัก
แล้วเขาก็ไปซื้อรูปปั้นพญานาคมาจริง
ถูกต้องเขาถูกรางวัลกันนะคุณ

นี่เล่าให้ฟังก่อนทั้งหมดนี่คือกลุ่มคนดวงดีนะ

มีพานบายสีผลไม้น้ำแดง
เอามาเส้นไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาพญานคราช
ที่เขาเชื่อกันว่าสถิตอยู่ในรูปปั้นพญานาค
ที่ที่คุณบอกว่าเขาไปซื้อมาบูชาไว้อะค่ะ
อยู่ที่หน้าบ้านพักของคุณเฟื่องฟ้า
อยู่ในตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณค่ะแม่ค้าซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนดวงดี
ชื่อว่าคุณรำพึงวรศรีนะคุณพี่เสื้อยืดสีเขียวนะคะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้ข่าวจากคนขายลอตเตอรี่นี่เห็นไหม
คุณพี่เสื้อเขียวคนนี้นะว่ามีคนมาขอเลขเด็ดจากต้นเศรษฐีพันล้าน
เลื้อยคล้ายพญานาคที่ที่บ้านพี่เฟื่องฟ้าปลูกไว้อะ

ศูนย์เป็ดใช่เขาบอกว่าเห็นลักษณะแบบนั้นโผล่มาบนใบของต้นเศรษฐีพันล้าน
คุณจำได้ไหมที่แอบดูใบเล็กเนี่ย

เออจำได้ไหมที่เรามองกันว่าแบบดูยังไง
เออแล้วสุดท้ายเขาดูออกแล้วเขาถอดรหัสออกมาได้

เห็นแล้วศูนย์แปดคุณคุณเห็นป่ะไอ้ข้างล่างอะมันจะเป็นอย่างนี้
เออมันจะ กลมๆอะกลมๆอะล่างสุดอะขาวๆอะ
อืมรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้

ถ้าดูอันนี้ก็ไม่รู้อยู่ดีแหละ
เอาจริงนะถ้าเห็นเนี่ยมันก็เห็นแค่ความด่างของมัน
เหมือนมีหนอนมาชัยมา แอบกิน มันก็เป็นลาย ปกติอะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาบอกอย่างนี้ว่า
คือมีคนมากว้านซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายศูนย์แปดไว้ทั้งหมดยี่สิบห้าใบ

คุณยี่สิบห้าใบ จ้ะ ห้าหมื่นบาทค่ะคุณ สุดยอดไป ยี่สิบห้าใบ โอ้โห ว้าย

ขนี้กันเยอะมากรวมถึงคนในหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยอย่างผู้ใหญ่บ้านตำบลหนามแดงก็ถูก ถูกแปดใบ ตำบลอื่นก็ถูก เรื่องนี้มันเป็นเสียงที่เล่าลือกัน เฮ้ย ตำบลอื่นก็มาแจมด้วยเหรอ
ร่ำลือกันไปถึงต่างตำบล
ไม่ใช่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้ว

และในงวดหน้าเธอบอกว่าเดี๋ยวตั้งใจจะมา

เอาตายแล้ว บ้านหลังนี้สงสัยหัวกระไดไม่ แห้ง นี่ ค่ะ
อะแล้วยังไงคุณมันไม่ได้จบแค่นั้นเรื่องนี้ผู้สื่อข่าว
ก็ตอนนั้นเขาลงพื้นที่ไปทำข่าวนี้นะ
ปรากฏว่าเขาถูกเหมือนกันค่ะคุณ เดี๋ยวนะผู้สื่อข่าวก็ถูก
คือ เดี๋ยวนะ

ผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวนี้มาให้เราถูกหกใบศูนย์แปดเลขท้ายสองตัว
โอ้โห เฮ้ย ทำไมไม่บอกกันเรา

เขาเขาบอกเรากันไปหมดแล้วแต่เราอะดูไม่เป็น

คือมันยังไม่มีการกระจายออกมาจากตำบลในจังหวัดฉะเชิงเทรา
อาจจะเพิ่งกระจายไปแค่ตำบลเดียว
เดี๋ยวนะแล้วงวดต่อไปลองคิดจินตนาการต่อ

ก็อาจจะเปลี่ยนบ้านเป็นอาสม
เหมือนบ้านดิฉันนี่แหละอาจจะเปลี่ยนเป็นอาสม
แต่ผมบอกก่อนนะไอ้ที่เราเล่าข่าวไป
มันก็ไม่ใช่ว่าทุกบ้านทุกสถานที่นะที่จะได้โชคได้ลาบแบบนี้
ว่ามันเป็นความบังเอิญก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ